หนึ่งสาวสาวคนนี้ก็สวยแซ่บไม่แพ้กันค่ะสำหรับเมพิชชนาธิ์
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงหวานใจคุณบิ๊กไปสวีทไกลถึงแดนประดิบที่ญี่ปุ่นโน่นนะคะ
มีภาพหวานหลายภาพให้เราได้ติดตามล่าสุดไปต่อไม่รอแล้วเด้อ
ไปเที่ยวกันต่อค่ะที่อังกฤษที่สำคัญคุณผู้ชม
ทั้งคู่เนี่ยตกลงเป็นแฟนกันมาสองเดือนแล้วพาไปเจอกับคุณพ่อคุณแม่ของแต่ละฝ่ายแล้วด้วย
ตายแล้วไม่รู้ว่างานนี้สาวเมย์จะมีข่าวดีให้เพื่อนได้ฟังกันหรือเปล่านะคะ
ก็เรื่อยค่ะจริงก็เป็นคนกุ๊กกิ๊กกันแหละแต่ว่า ก็ต่างคนต่างทำงาน
มีเพื่อนอีกหลายคนค่ะไปกันห้าคนเขาไปทำงานนะคะส่วนเราก็แบบไว้ไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดูบอลอยู่แล้วก็อาจจะแวะไปดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เช่ารถไปขับเล่นอาจจะไปต่างจังหวัดคุณบิ๊กเขาเป็นคนน่ารักเขาน่ารักกับเมย์แล้วก็น่ารักกับคนรอบข้างเมย์ด้วย
ก็เลยไม่ค่อนข้างสบายใจ ตอนนี้ชีวิตดีมากแล้วก็มีความสุขมากก็เลยไม่อยากแบบว่าพยายามกดดันตัวเองหรือไปกดดันเขา
จ้าแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักนะคะคือสาวเมย์เนี่ยคนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังอยู่พอสมควรนะคะ
แต่ก็ไม่อยากจะไปกดดันอะไรมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูรูปคู่ทริปอังกฤษกับแฟนหนุ่มแล้วกันนะคะว่าจะน่ารักเบอร์ไหนนะจ๊ะ